ดูเรื่องการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยครับที่จังหวัดตราดฮะ
ตำรวจกำลังไล่ล่าเอเย่นค้ายาบ้ายานรกนะฮะ
ชื่อว่าส้มไม่เจอตัวแต่ไปเจอผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ขับรถมากำลังจะมาเอาเครื่องชั่งกิโลที่บ้าน

เห็นตำรวจปั๊บมีพิรุษขับหนีตำรวจก็เลยตามฮะ
ร้อยกว่าโลที่เขา ขับหลบหนี อื้อ ฮือไกลมาก
สุดท้ายสกัดจับได้ดูนาทีดังกล่าวหน่อยฮะ
ก็มีอะไรตามมาผมก็กลัวผมนึกว่าใคร กลัวอะไรกลัวอะไรอะมีอะไรทำไมเราต้องกลัวเราทำอะไรผิดทำไมเราต้องกลัว เราทำอะไรผิดทำไมเราต้องกลัวเราต้องหนีมีอะไร ไม่มีอะไรแล้วทำไม คุณเลี้ยวเข้าบ้านแล้วคุณออกทำไม ผมไม่มีอะไรครับ แต่บ้านคุณแล้วแต่บ้านแล้วนะ ทำไม โอ้โห คือไม่มีอะไรแล้วหนีทำไมอะ
แล้วหนีมาเป็นร้อยกิโลเมตรเลยนะพี่

นั่นสิครับแล้วคือกว่าพี่จะมาตั้งสติและหยุดรถได้เนี่ย
นี่ครับร้อยกิโลเมตรเลยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตราดครับ
คือชุดสืบตำรวจภูทรจังหวัดตราดเนี่ย

บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อส้มเป็นเอเย่นค้ายา

แล้วเธอกำลังหนีหมายจับอยู่ไง
ซ่อนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ก็เลยจะไปตรวจค้นเฝ้าจับตาดู

เจอผู้ชายคนนี้ขับรถมาครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอวิรุธอายุ สี่สิบสาม
ขับกระบะมาชะลอเหมือนจะเลี้ยวเข้าบ้าน
แต่พอตาจ้องตาเจอตาตำรวจเท่านั้นแหละฮะ
อุ้ยเขาเร่งเครื่องแล้วขับหนีไปเลย

ไล่ตามพื้นที่ สาม อำเภอระยะทางกว่าร้อยกิโลเมตร
ไม่ยอมหยุดสุดท้ายยิงสกัดครับ

แล้วก็มาจนมุมที่สามแยกไฟแดงเขาสมิงอำเภอเขาสมิงเพราะอะไรรู้ไหมฮะเห็นควันไหมเมื่อกี้เห็นควันไหมฮะ ห้องเครื่องที่
บริเวณห้องเครื่อง แล้วยางล้อแบนแต๊ะแบบนี้ อ้าวยางล้อแบนโดนยิงสกัด ค่ะ
หม้อน้ำแห้งควันลุกท่วมเลยเนี่ยครับ
ไปต่อไม่ได้ต่อให้ใจอยากจะไปก็ไปไม่ได้ครับ

แต่เห็นเจ้าหน้าที่อยู่ตรงหน้าบ้านก็เลยตกใจเร่งเครื่องหนีครับ
ทีนี้พอตรวจค้นในรถเจออุปกรณ์การเสพยา
ถุงใส่ยาเสพติดหนึ่งถุง

เห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ย เสพไอซ์มาก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง

คือเสพมาเพราะเขารู้ว่าเขาต้องทำงาน

แล้วพอมาเจอเจ้าหน้าที่ก็เลยตกใจกลัวไงฮะ
สุดท้ายแล้วหนีก็หนีไม่รอดครับ
ในขณะที่ส้มส้มหรือนางสาวบุญสิริอายุสี่สิบสองปีเนี่ย
คนที่ตำรวจต้องการตัวยังไม่เจอนะ

แต่รู้ว่าส้มเนี่ยเป็นแฟนของน้องที่ทำงานด้วยกันก็เท่านั้น
เอาละครับเบื้องต้นตำรวจจะขยายผลตรวจสอบต่อฮะ
ส่วนตัวนายอวิรุธนั้นถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ตามพรบยาเสพติดส่งตัวดำเนินการตามกฎหมายต่อไปฮะ

ถ้าไม่ตกใจป่านนี้ก็คงไม่โดนไล่สกัดจับขนาดนี้นะคะ